ผ่านมาสำหรับเรื่องราว สามสิบสอง วันมหัศจรรย์ไทยรัฐทีวี

ถูกต้องรางวัลใหญ่ที่สุดที่หลายคนจับจ้องจับตาดู
วันนี้พาไปดูสีหน้าของผู้โชคดีนะคะคุณแพรวนั่นเอง

เธอคนนี้ค่ะอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สองทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลบวกค้าง

ชื่อจริงคือนางสาวศิราลักษ์กุณาหรือคุณแพรวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เธอเป็นสาวพิการผู้โชคดีนะคะที่ส่งไลน์เข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรม สามสิบสอง วัน
มหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวีค่ะ
จับทุกวันแจกทุกวัน ซึ่งเราก็แจกไปในช่วงปีใหม่ของปีนี้นี่แหละ
คุณวัชระวัชรพลนะคะก็เป็นคนจับรางวัลแจกโชคใหญ่
คอนโดมิเนียมมูลค่าเกือบ สอง ล้านบาทนะคะ
เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงบ้านพักเนี่ยพบว่ามีเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องที่ทราบข่าว
ต่างก็ได้พากันมาแสดงความยินดีนะคะ
โดยคุณแพรวบอกว่าได้ส่งไลน์มาร่วมสนุกวันละหนึ่งครั้ง สี่ วันติดต่อกัน

บอกว่าจับจ้องหน้าจอแล้วพอความคอนโดมาปุ๊บได้ไปเลยนะคะ

คุณแพรวบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่อยากได้คอนโด

เอาไปฟังเสียงผู้โชคดีคุณแพรวกันค่ะ
ครับ แล้วก็ปรากฏว่า ส่งไปกี่ครั้งครับผม สี่ครั้งส่งไป สี่
ภายในกี่วันครับผม วันละหนึ่ง อ๋อครับผม แล้วหลังจากที่ได้ วันละหนึ่งครั้ง ช่วงไทยรัฐนิวโชว์

รางวัลคอนโดมูลค่าเกือบ สอง ล้านนะครับ มีความรู้สึกยังไงครับ ดีใจไม่คิดว่าจะได้ ครับ แปลว่
เป็นแฟน ไทยรัฐนิวส์ โชว์เป็นหลัก ดูทุกวันแล้วก็ส่งนะตอนนั้น ห้า ศูนย์ค่ะ อืม
เพราะว่าไทยรัฐนิวโชว์ก็กล่องขึ้นบ่อยนะคะ
ด้านคุณแม่ค่ะนางจันนวลกุณาอายุ ห้าสิบ ปี

คุณแพรวลูกสาวไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ด้วยตนเอง

ขณะเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่๕
เกิดปวดศีรษะจนเส้นเลือดในสมองแตกนะคะ
ต้องผ่าตัดก้านสมองแล้วก็รอดชีวิตมาได้

และหมดเงินกับค่ารักษาจนเกือบหมดตัวค่ะ
แล้วก็ได้รางวัลเป็นคอนโดเนี่ย

เดินทางไปรับรางวัลแทน
แล้วก็จะนำคอนโดที่ได้เนี่ยไปฝากขาย
เพื่อนำเงินมารักษาลูกสาวต่อไปนะคะ

ดีใจที่เรามอบของขวัญให้แล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับทุกคน

ใช่ครับ แสดง ความยินดีด้วย แล้วก็ต้องรอติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะว่าแน่นอนว่าเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมดีให้คุณผู้ชมได้ร่วมรุ้นแบบนี้อีก ครับ